เรื่องที่ได้เห็นกันตามท้องถนนบางทีนะ

ผู้โดยสารกับวินมอเตอร์ไซค์ท่านนี้

ตัดสินไม่ได้สักทีใครผิดใครถูก มันเกิดเรื่องอะไร

ฮะ พี่เนี่ยไปส่งหน่อย ไปลาดพร้าวเท่าไหร่ลาดพร้าว เอาผมถามพี่ไปลาดพร้าวเท่าไหร่เนี่ย ไปไหน เออแล้วไปลาดพร้าวเท่าไหร่ แล้วไปลาดพร้าวเท่าไหร่ ก็ผมถามพี่เนี่ยผมเป็นลูกค้าผมจะไปลาดพร้าว ผมถามว่าไปลาดพร้าวเท่าไหร่น่ะ เออก็จะไปลาดพร้าวเท่าไหร่เอาก็ไปลาดพร้าวเท่าไหร่ล่ะ ไปลาดพร้าวเท่าไหร่ คุณไปลาดพร้าวเท่าไหร่ คือ เดินมา
ถามก่อนนะ พี่ไปลาดพร้าวพี่วินถามกลับไปลาดพร้าวเท่าไหร่
ก็ผมจะไปเนี่ยผมจะไปรัฐพร้าวเท่าไหร่
ก็ผมเป็นลูกค้าผมจะรู้ไหม

พี่มาถามว่าไปลาดพร้าวเท่าไหร่ผมไม่รู้

อ้าวก็จะไปลาดพร้าว ไปลาดพร้าวเท่าไหร่
เอามาถามจะรู้ได้ไงก็เป็นลูกค้า
ไม่ต้องเถียงกันจะเล่าให้ฟัง
คนที่โดยสารจะมาบอกว่า
จะให้พี่วินไปส่งที่ลาดพร้าวราคาเท่าไหร่

เออก็ทำไมไม่พูดเรา
ก็บอกสิว่าลาดพร้าวซอยที่เท่าไหร่
สรุปว่า ถ้าพูดแค่นี้คือข่าวนี้จบแล้ว

เดี๋ยวสรุปเดี๋ยวรู้กันว่าจะไปรัฐพร้าวเท่าไหร่